ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะอุทาหรณ์กระทะคว่ำ
เหตุการณ์นี้นะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าที่ขายปลาท่องโกะรถเข็น
คุณผู้ชมแล้วจู่ไอ้กระทะที่มันมีน้ำมันเดือดร้อนทอดปลาต้องโกเนี่ยนะ
มันเทลงมาราดเลยอะเกิดจากล้อรถเข็นนะคะ
เดี๋ยวต้องไปดูกันวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุนะคะ

คือจังหวะนี้ที่เราเอาลูกศรชี้อยู่นะใช่ไหม
คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันมาจากอะไรอะ
รถเข็นมันเหมือนกับมันเอียง
น้ำมันร้อนมันถึงไปราดขาของแม่ค้า
ขายปลาท่องโกะทั้งสองข้างเลยนะคะ

ซึ่งแม่ค้าที่เขาขายปลาท่องโกเนี่ย
ตอนแรกก็ยืนทอดยืนขายปลาต้องโกอยู่ใช่ไหม

แล้ว ลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์
ดูสิปลาท่องโกกระจายเกลื่อนพื้นไปหมดเลย

ร้านปลาท่องโกะตรงนี้เขาขายอยู่ริมฟุตปาด
หน้าร้านสะดวกซื้อตลาดผลไม้ห้าแยกน้ำผู้ค่ะ
ที่ถนนอุดรดุษฎีเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ตอนที่ไปดูเห็นขา
ขาแบบนี้นี่โดนน้ำมันร้อนลวกทั้งสองข้างเลยค่ะ
เหนือหัวเข่าอีกนะดอมคุณผู้ชม ครับ
เพื่อนแม่ค้าก็ช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บก็พาส่งโรงพยาบาล

หลังจากนี้ไม่รู้ว่ามันพองแค่ไหนนะเนี่ยดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม

ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเปิดร้านขายปลาท่องโกะมาหลายปีแล้ว
มันเป็นรถเข็นแบบนี้นั่นแหละตอนเย็นปุ๊บก็จะตั้งร้านเรียงกันหลายร้าน
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ย คุณผู้ชมฟังดีๆนะ ล้อหลังซ้ายของรถเข็นเนี่ยรั่ว ทีนี้ทำยังไงอะก็ต้องถอดล้อออกไปปะยาง

ใช่ เอามาหนุนแบบแทนแกนล้อไปก่อนไง ที่วางอยู่เนี่ยนะ
แต่ทีนี้ตอนที่ตั้งกระทะกำลังทอดปลาท้องโกขาย

ก็เลยน้ำมันราดใส่เธอเซล้มลงกับพื้นแบบนี้
นะคะคือนอกจากเรื่องถังปี๊บ
ที่เอามาลองแทนแกนล้อแล้ว

พื้นฟุตปาดเนี่ยนะอยู่ระหว่างการปรับปรุง

ส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันเป็นร่องอยู่แบบนี้

ดูสิดอม แตกแบบนี้ โอ้โห
อันนี้นี่คือเขาบอกอยู่ระหว่างการปรับปรุงมาหลายเดือน
เดี๋ยวอันนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงเหรอคะ?

แล้วพอมันมีร่องพื้นมันไม่เรียบ
ประกอบกับล้อถอดไปปะยางอีกเอาอะไรมาหนุนอีก

เรื่องความประมาทพี่พี่อย่าโกรธเบิร์ตนะ

นะครับเรื่องของพื้นผิวทางเท้าก็หนึ่ง
ใช่ โอ้นี่แหละค่ะ
ไม่รู้ว่าพอเอาไอ้ปี๊บน้ำมันพืชมารองรับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ก็เห็นใจพี่เขานะว่าจะไม่ขายก็ไม่ได้ไง

เออต้องทำมาหากินนะขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ